ถ้าพูดถึงดาราที่มีความเชื่อในเรื่องลี้ลับเรื่องราวมูเตลูต่าง
ต้องยกให้กับคนนี้เลยนะคะนักร้องเสียงดีคุณเก่งทัชยะค่ะคุณผู้ชม
ล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวยังเจอกับเหตุการณ์ที่แบบว่าทำให้เจ้าตัวขนลุกกันเลยทีเดียว
แต่เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนนะคะว่าคุณเก่งเนี่ยเขามักจะเดินสายไหว้พระทำบุญตลอดเวลา
และนับถือพ่อปู่พญานาคาราชอย่างมากซึ่งล่าสุดค่ะเจ้าตัวก็เพิ่งจะตระเวนไหว้พ่อปู่พญานาคทางภาคอีสาน
ก่อนที่จะไปปฏิบัติธรรมปิดวาจาที่วัดป่าจังหวัดมุกดาหารเป็นเวลาเก้าวัน
และพอออกมาจากการปฏิบัติธรรมก็มีเรื่องเหลือเชื่อเกิดขึ้นกับตัวเองทันที
โดยนักร้องหนุ่มเผยให้บันเทิงไทยรัฐฟังนะคะว่าระหว่างเดินทางไปบริเวณลำแม่น้ำโขง
เห็นแสงนิมิตที่เชื่อว่าเป็นพ่อปู่พญานาคพวยพุ่งขึ้นมาจากน้ำทำเอาเจ้าตัวถึงกับขนลุกกันเลยทีเดียวค่ะ

ส่วนใหญ่โพสต์แล้วมันเลขมันหนีไง เออโพสต์แล้วจะเลขเคลื่อนส่วนใหญ่เขาก็ไม่โพสต์กันนะซึ่งระหว่างสัมภาษณ์ค่ะ
แจ๊คก็แอบเห็นว่าเขี้ยวยักษ์ที่หนุ่มเก่ง
เคยไปศัลยกรรมเพื่อเสริมความเฮงเนี่ยหายไป
ก็เลยต้องถามทันทีว่าเอ๊ะมันหายไปไหน
เจ้าตัวบอกว่าเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยช่วงโควิด
ไปกัดฝรั่งแช่บ๊วยเขี้ยวก็เลยหัก
ประกอบกับหมอบอกว่าฟันจะล้มหมดแล้ว
เลยตัดสินใจถอดออกอีกหนึ่งปี
กลับมาเสริมใหม่ให้ดวงปังค่ะ
ใน TikTok มันต้องแบบว่าจัดฟันนิดนึงอ่าก็เลยอะ ก็เต็มที่ จะกลับมาทำอีกไหมคะ น่าจะกลับครับ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเวลาไปแข่งต่างประเทศเนี่ยเป็น character ที่น่าสนใจ นี่ก็เป็นเคล็ดลับการเสริมความปัง
จริงนะเรื่องของเขี้ยวของคุณเก่งทัชยะเนี่ย
จริงก็เป็นเรื่องที่แบบว่าเขาเอาไว้เสริมดวง

และที่สำคัญคือมันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาจริง
ใช่ค่ะใครเห็นใครก็จำได้นะคุณผู้ชมนะ